มาอยู่ในบรรยากาศของความคึกคักมาจะเห็นจากด้านหลังผมนะครับว่า

แชมป์โลกรวมไปถึงแชมป์รายการนี้ก็คือคาซักสถานนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นทีมชั้นนำจากแอฟริกา
เกมนัดนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามจากไฮไลท์ครับ

เปิดมาด้วยภาพสีชมพูเลยครับ
นี่เป็นปียนุษย์แป้นน้อยมาเชียร์กับตันช้าง
ติดขอบสนามเหมือนเดิมหวานจริง
ย้อนกลับไปดูไฮไลท์ลูกยิงของไทยอีกครั้งหนึ่ง
ลูกแรกเนี่ยนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยนะครับ
แต่ว่าใจกว้างเปิดให้อาร์มสุภวุฒิซัดจ่อ
จะไม่เหลืออะไรนำเร็ว หนึ่งศูนย์
ลูกสองจังหวะเปิดมุมนัทพลสุธิโรธสงสัยชอบเล่นบิลเลียดครับเจ้าตัว
ลูกสามเนี่ยทำชิ่งกันทะลุทะลวงสุดท้ายมาจบที่มูฮัมหมัดอุสมานมูซา
ลูกที่สี่กัปตันช้างยิงแม็กรณชัยหน่วยอาสาซ้ำเติมไม่พลาด
แม่เจ้าแม็กยิ่งดูยิ่งเหมือนเลยนะครับ
สงสัยเนี่ยชาติที่แล้วเป็นพี่น้องกับอาร์มสุภวุฒิ
ลูกห้าอุสมานมูซาคนเดิมพ่อหนุ่มชอบเบิ้ลซัดประตูที่สองให้กับตัวเอง
จัดไปจ่อซัดง่าย
ทุกอย่างยังไม่จบเพียงเท่านี้พีรพลสัตว์ซื่ออาสาปิดกล่องยิงลูกที่หกซัดเข้าไปแบบทุลักทุเลนิดหน่อย
แต่ว่าเจ้าตัวก็พอจะยิ้มมุมปากได้
สรุปไทยชนะ หกสาม วันนี้เตะเหมือนเดิมประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ไทยรัฐยิงสด เจอกับแชมป์เก่าคาซัคสถานแม่หนักใจหรือเปล่าฟังบทสัมภาษณ์ครับ
ก็เรื่องเกมรับครับแล้วก็เกมลุกครับ
เพราะประตูเขาใช้เท้าดีครับเราก็ต้อง ทำการบ้านมาครับ
เอาละลากันไปด้วยภาพสีสันความน่ารักของน้องๆหนูๆกองเชียร์ส่วนผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีลาไปเลยสวัสดีครับ ชอบพี่อาร์มสุภวุฒิเบอร์เก้าครับ พี่อาร์มยิงเก่งครับ ชอบพี่ช้างจิตราเบอร์เจ็ดครับ